พาไปกินอะไรแบบแปลกหน่อยนะคะที่โรงเกลือ
พูดถึงตลาดโรงเกลือเราก็จะนึกถึงของที่แบบจะไปซื้อถูกไปช้อปปิ้งกันใช่ไหม
แต่ที่นี่ของแปลกเขาก็มีนะแก๊บเบาไปดู

กินแปลกอร่อยนะอร่อยของกินเขาแบบ เดี๋ยว
เดี๋ยวคือก็ไปหาของกินแปลกมาเยอะเหมือนกันถูกไหมคะ

นี่เราไปเดินเลาะตลาดโรงเกลือกันนะคะเป็นสินค้าเป็นแหล่งที่จำหน่ายสินค้ามือสองที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็นี่แหละค่ะเมนูแกบเบาที่บอกนี่นะคะ
หรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอัวกบ

วบกบตัวอวบอ้วนมันไม่ได้เป็นตัวมันอย่างเดียวเพราะข้างในมันมีไส้

สุกกลิ่นหอมคลักคลุ้งไปทั่วบริเวณเป็นที่ชื่นชอบของพ่อค้าแม่ค้า
ทั้งชาวไทยชาวกัมพูชาหรือว่าลูกค้าที่มาเดินช้อปปิ้งที่ตลาดโรงเกลือนะคะ
ตัวอวบอ้วนเนี่ยตัวละห้าสิบบาท
ตัวใหญ่หน่อยก็แพงขึ้นไปหน่อยแล้วแต่ขนาดของมันนะคะ
อืมดูพอเปิดออกมาแล้วเท่านั้นแหละ
อ๋อลักษณะข้างในคือคล้ายกับไส้อั่วใช่ไหม
ไส้ของไส้อัวเขาเลยเรียกอัวกบแน่เลย

ไม่ต้องยัดไส้แน่นเลยนะคะ
ก็แผ่ผึ่งกันไปแบบนี้ล่ะใครอยากจะไปชิม รสชาติ
อยากจะไปทานอาหารแปลกที่อาจจะไม่ค่อยหาเจอในเมืองหลวงแบบนี้
ก็ไปดูนะที่ตลาดโรงเกลืออิ่มอร่อยแซ่บนัวถึงเครื่องแน่นอน
คือเราเคยนำเสนอเรื่องของกินแบบแปลกแถวเนี่ยค่ะ
โรงเกลือเนี่ยมีหอยตากแดดคุณจำได้ไหม